ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอที่ชัยภูมิไป

น้ำจากชายภูมิต่อที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม

สถานีต่อไปก็จะไปมหาสารคาม

รวมถึงดูที่ขอนแก่นหน่อยว่าตอนนี้

ช่วงสักประมาณสามทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ

ผู้ว่าผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกุลเนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยนายโกเมศธีคธนานนท์
นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยค่ะ
ดูสิคะสามทุ่มแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านโนนตุ่น

ไปดูสถานการณ์น้ำตรงถนนกลางเมืองค่ะ
ก่อนจะถึงสะพานทางข้ามจุดตัดถนนมิตรภาพ
ซึ่งน้ำชีเนี่ยนะเอ่อท่วมพื้นที่ตรงนี้
บางจุดที่ทางผู้ว่าไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยงานเนี่ยนะ
น้ำมันสูงมากเมตรกว่าสองเมตรก็มีนะคะ
ผู้ว่าบอกว่ามวลน้ำก้อนใหญ่
ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดของมวลน้ำจากชายภูมิ
เคลื่อนมามาถึงเขตอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย
ทำให้น้ำมันท่วมสูงแล้วก็ท่วมเร็ว
ผู้ว่าบอกด้วยนะคะบอกว่าปีนี้

มีระดับความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเมตรครึ่ง
มันสูงอยู่ประมาณสิบสามเมตรเห็นไหม
มันสูงกว่ากันตั้งสองเมตรกว่าค่ะ
ก็ถือว่าเป็นระดับน้ำสูงสุดของยอดน้ำทั้งหมด
แล้วก็คาดการณ์ว่าน้ำจะอยู่แบบนี้ไปอีกสักวันสองวัน
หลังจากนั้นก็จะค่อยลดระดับลงนะคะ
ซึ่งสภาพต้นน้ำขณะนี้
ระดับน้ำที่อำเภอแวงน้อยอำเภอแวงใหญ่อำเภอชนบท

มันเป็นพื้นที่ที่รับน้ำช่วงแรกของจังหวัดเลย
ก็มีปริมาณน้ำลดลงบางจุดประมาณสัก หกถึงสิบ เซนติเมตร
แต่น้ำจะไหลมาเพิ่มที่เขตอำเภอเมือง
รวมถึงช่วงรอยต่อของจังหวัดมหาสารคามด้วย
ก็ไหลไปปลายน้ำนะก็ต้องรอรับมือกันนะฮะเป็นทอดนะครับ
ใช่ทีนี้เขาก็เลยต้องติดตั้งพวกเครื่องผลักดันน้ำ
ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นเองเขาก็ต้องประสาน
กับทางสำนักงานชลประธานที่หก
เอาเครื่องผลักดันน้ำที่ติดตั้งอยู่ที่ชายภูมิเลยนะ
มาติดตั้งตั้งแต่เมื่อคืน
เพื่อที่จะเพิ่มอัตราเร่งการดึงน้ำ
จากเขตอำเภอเมืองขอนแก่นไปสู่ตอนล่างของลำน้ำชี
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องทำต่อเนื่องค่ะ
เพราะว่าจะมีการติดตั้งเพิ่มอีกสี่เครื่อง
ก็รวมทั้งหมดคือ สิบสอง เครื่อง
ทีนี้พอปริมาณตัวเครื่องที่มาติดตั้งเพิ่มมากขึ้น
แน่นอนค่ะว่าอัตราการระบายน้ำก็จะทำได้มากขึ้น
แล้วพื้นที่บริเวณบ้านโนนตุ่น
ถือว่าเป็นจุดท้ายของเขตจังหวัด

จะไหลผ่านขอนแก่นอีกไม่เกินสิบห้าวันหลังจากนี้
ทีนี้ต้องติดตามสถานการณ์นะประมาณสองอาทิตย์กว่านะคะ
พื้นที่หลายอำเภอที่เป็นจุดรับน้ำใช่ไหม

เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสำรวจตรวจสอบ
บริเวณพื้นที่ของอำเภอเมืองกันหน่อยนะฮะ
ซึ่งสะพานข้ามแม่น้ำชีถนนมิตรภาพ
ช่วงสะพานยกระดับบ้านกุฎกว้างที่อำเภอเมืองเก่าที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นระดับน้ำชีสูงครับ
ปริ่มริมถนนมิตรภาพในบางจุดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งป้ายเตือนให้ผู้ใช้ทางเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทน
เนื่องจากน้ำสูงถึง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองและก็ปพ.

ให้การอบพยพย้ายไปพักอาศัยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ
รวมถึงช่วยขนย้ายทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงต่าง

อย่างไรก็ตามในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะในเขตเมือง
มวลน้ำก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาถึงก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะฮะ
หน่วยงานได้เตรียมกระสอบทรายแจกจ่ายให้ชาวบ้าน
นำไปวางกั้นเป็นแนวป้องกันในจุดที่น้ำเคยท่วม
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนทุกพื้นที่จุดเสี่ยง
เตรียมพร้อมในการอบพยพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์ที่ขอนแก่นก็ได้รับผลกระทบเยอะ

ฟาร์มหมูที่เป็นฟาร์มหมูของเอกชนรายใหญ่

เขาเลี้ยงหมูเนี่ยกับหมื่นตัว
แล้วดูสิมันกลายเป็นปัญหาตอนนี้จนปัญญาเลยค่ะ
จะย้ายหมูหนีน้ำได้ยังไง
เจ้าของฟาร์มบอกว่าไม่รู้ว่าหมูของฉันเนี่ย

คือหมูตัวนึงน้ำหนักมันก็เป็นร้อยกิโลเนี่ยนะคะ
ซึ่งกลัวไงกลัวว่าหมูจะจมน้ำตายก่อนจะย้ายหมูเสร็จ
ทีนี้ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังสำนักงานป้องกัน
บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น
รวมถึงทางสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดขอนแก่น
แล้วภาพแบบนี้เราจะได้เห็นในข่าวกันนะคะ
โดยทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดขอนแก่นนายพีรพงศ์หมื่นผ่อง
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์ขอนแก่นนั่นนะคะ
เขาก็ต้องประสานหน่วยกู้ภัยมาช่วยย้ายหมู

บางตัวนะมันก็ไหว้หนีไม่ยอมให้จับได้ง่ายอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาจับหมูมาตั้งแต่วันที่สี่นะ
จนถึงวันนี้กี่วันแล้วล่ะคะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังจับหมูเหลืออยู่สักประมาณ
กว่าตัวอันนี้ถือว่าเป็นหมูล็อตสุดท้ายแล้วนะ
หมูที่จับได้เนี่ยเจ้าของฟาร์มเขาก็จะไปไว้ที่ฟาร์มสาขาเดียวกัน
ซึ่งเขามีอยู่หลายฟาร์มตามจังหวัดต่างนะคะ

บอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาจะเอาหมูตรงนี้

เขาก็มีอยู่เกือบหมื่นตัวตอนนี้ก็เร่งกระจาย